ท่านผู้ชมครับเปิดเทอมไม่เท่าไหร่เปิดเรียนไม่เท่าไหร่
ไล่ยิงกันอีกแล้ว นะเด็กนักเรียนอาชีวะนะครับแถวมีนบุรีนะครับ ค่ะ
ไล่ยิงกันไปดูกล้องวงจรปิดนะฮะดูว่าโอ้พฤติกรรมเนี่ยมันอุกอาจขนาดไหนนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวไปดูเลยนะฮะ
นี่คือคนก่อเหตุมาจอดรถจักรยานยนต์รออยู่ ลงมาปุ๊บเห็นคู่อริผ่านยิงใส่ฮะ
จังหวะรถบังหน่อย คันที่ผ่านมาเนี่ยมากันสองคนเจ็บทั้งสองคนนะครับ
เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะนี่นี่วนย้อนกลับไปนะ
มาจอดรออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วคนซ้อนท้ายลงมา ยิงใส่เสร็จ นี่
ซ้อนท้ายเพื่อนแล้ว กลับรถ แล้วก็ขี่ไปทางนู้น
ซึ่งแถวนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ รถวิ่งเต็มเลย
รอปภตรงนั้นน่ะเป็นศูนย์รถอยู่เห็นไหม
แล้วยิงแบบยิงกันดื้ออย่างนี้เลยเหรอคะ?
ใช่ฮะมันไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยครับ คือมาถึงมาจอดรอเลยดักรอเลยนะฮะ
เพราะรู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวคู่อริเนี่ยจะต้องขี่จักรยานยนต์ตามหลังไล่หลังมาอย่างนี้
ทั้งคนขี่คนซ้อนโดนทั้งสองคนนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ ค่ะ
มันจะก่อเหตุกันขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้นะครับ เป็นจักรยานยนต์ที่คนร้ายมากันสามคนนะครับ
ขี่มาจากทางถนนฮาทายราชถ้ามุ่งหน้าไปเนี่ย
มุ่งหน้าตลาดวงศกรสายใหม่ แล้วตรงที่มาจอดเนี่ยเป็นศูนย์รถนะฮะ

กับศูนย์เขาไม่เกี่ยวข้องมันมาจอดตรงนี้พอดีนะฮะ
ที่หน้าถนนตรงนี้นะครับ แล้วพอก่อเหตุเสร็จแล้วก็ย้อนไปนะ
กลับรถวกกลับไปทางเดิมนะครับเหตุการณ์เนี่ย เกิดขึ้น เย็น เมื่อวานนี้นะครับ
คนเจ็บนะครับ หลังจากถูกยิงแล้วเนี่ยเขารู้ตัวว่าเจ็บนะฮะถูกยิงนะครับ
เขาก็ฝืนนะขืนใจฝืนไปขี่ไปถึงปากซอยสายไหมแปดสิบสาม
จอดบนฟุตบาทนี่ฮะด้วยสภาพโชคเลือด
แล้วก็ตะเกียกตะกายไปขอความช่วยเหลือจากร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนั้น
บอกช่วยหน่อยครับผมถูกยิงมา สีเทานี่เลือดนะฮะ
เลือดจากร่องรอยที่ถูกยิงนะครับมีสองคนนะครับ
คนหนึ่งชื่อในนัทอายุสิบแปดเป็นคนซ้อนท้ายกระสุนเข้าสะโพก
นี่ฮะทุกผู้ชมคุณเขียนมาสอนนี่มันยิงกันเอาตายเลยนะ
นี่คนนี้เข้าสะโพกนะฮะคนซ้อนท้ายคนขี่เนี่ยชื่อนายสุรเดชนะครับ
อายุยี่สิบกระสุนเข้าเอวซ้ายเข้าแขนซ้ายด้วยบาดเจ็บทั้งสองคน
ค่ะ ทั้งสองคนเป็นนักศึกษาของสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งย่านมีนบุรี
นี่นะฮะ คนเจ็บเนี่ยบอกว่าถูกไล่ยิงมาก่อนนะฮะ
จากฝั่งถนนฮาทายราชนะครับขี่รถหนีตายกันมามาถึงถนนสายไหม
ใกล้ถึงแยกตลาดวงศกรคนร้ายมาดักรออยู่ฮะ
แล้วก็ยิงซ้ำอีกทีนี้รู้ว่าโดนแน่นะครับ
กระสุนเข้าแล้วล่ะนะครับตัดสินใจฝืนนะฮะขี่รถต่อไป
เลี้ยวมาจอดขอความช่วยเหลือที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปากซอยสายไหมแปดสิบ
นี่ถูกไล่ยิงมาก่อนแล้วนะฮะแต่พวกนี้เนี่ยเหมือนกับ
มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งหรือยังไงก็ไม่รู้ดักหน้าดักหลังหรือว่า
ขี่มาดักรอข้างหน้าก็ไม่รู้ มาจอดรถรอยิงเลยอะนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่จุดที่สองคนเจ็บเนี่ย
เขามาขอความช่วยเหลือนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ปากซอยสายไหมแปดสิบสามนะฮะเย็นเมื่อวานนี้คนเจ็บเนี่ย
ตะเกียกตะกายเข้ามาขอความช่วยเหลือบอกพี่ช่วยผมหน่อยผมถูกยิง
ตรงนี้นะฮะได้เจอกับลูกจ้างร้านนะฮะ
ลูกจ้างร้านชื่อคุณหมวยนะเธอบอกว่าอย่างนี้
เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหตอนนั้นระทึกไปหมดเลยนะ
ทั้งคนในร้านทั้งเจ้าของร้านคนงานลูกค้า
คือตอนนั้นเนี่ยก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยลืมหมดแล้ว
นะวางก่อนช้อนตะเกียบชามนี่วางก่อน
เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยขี่รถมาถึงด้วยความเร็วเลยนะฮะ
จักรยานยนต์จอดเอียดหน้าร้าน คือแบบมาถึงเนี่ย
ลงจากจักรยานยนต์สองคนนี้เนี่ยแทบไม่เดินนะ
คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม ที่ร้านเขาบอก ลงรถปุ๊บเนี่ย ค่ะ
แทบจะกระโดดข้ามหัวเรือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
เขาจะมีเรือใช่ไหม เหมือนกับว่าหนีตายมาเลยอะ ใช่ใช่
เธอเห็นเธอก็บอกใจเย็นมีอะไรมีอะไร
แล้วก็บอกมามาอ้อมเข้ามาอ้อมเข้ามาอ้อมมาหลบในร้านก่อนก็แล้วกัน
แล้วก็เห็นรอยเลือดที่เสื้อ ก็รู้แล้วล่ะว่า
ต้องเกิดอะไรขึ้นอาจจะถูกยิงมาค่ะนะ
แล้วก็ถามตอนนั้นก็ถามว่าเออเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คนเจ็บก็บอกถูกไล่ยิงมาช่วยเรียกรถพยาบาลให้ผมหน่อย
ตอนนั้นก็ตกใจมากกลัวมากนะครับคนเจ็บบอกว่าถูกไล่ยิงมา
ก็เด็กนักศึกษานะเขาก็มาเขาก็มาเขาจะจะเข้ามาทางในร้าน
แต่ทีนี้จะกระโดดข้ามหัวเรือด้วยเราก็ไม่ได้ไม่ได้
เขาก็เลยอ้อมมาเข้ามาด้านใน ค่ะเขาขอหลบหน่อยเขาขอหลบหน่อย
แล้วก็ขอให้เรียกอะไรรถพยาบาลให้หน่อยแค่นั้น
พี่ไม่เห็นโดนยิงนะคือเขายิงมาจากที่อื่นแล้ว
มีเลือดที่เสื้อเสื้อนักศึกษาเขา
แล้วก็อีกคนก็โดนยิงที่สะโพก
ช่วยกันทั้งลูกค้าอะไรเสร็จไม่กินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหไม่ตกใจได้ยังไงเขาตามไล่ยิงผมเมียใครนั่นน่ะพี่
อย่างเดียวก็คือพี่ต้องวิ่งหลบกระสุนก็ถึงรีบกรูมาด้านหลัง
ไม่รู้พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่ก็พยายามมองอยู่พี่ก็กลัวกระสุนเหมือนกัน
คือทุกคนนี่กลัวแต่ว่าก็ยังมีน้ำใจไปช่วยกัน
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้ำอีกครั้งนะฮะนักศึกษานะฮะ นี่คือนักศึกษาอาชีวะนะฮะ อืมค่ะ
ยิงกันแล้วก็หนีตายกันเข้าไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับ คุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้มานะครับ
ลูกจ้างในร้านกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เย็นเนี่ยทำอะไรไม่ถูกทั้งร้านนะครับ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะครับแต่ว่าลูกค้าในร้านก็มีน้ำใจกันมากมาช่วยกันหมดนะครับ
ช่วยกันดูแลคนเจ็บช่วยกันโทรเรียกรถพยาบาลจนสามารถช่วยชีวิตทั้งสองคนเอาไว้ได้
คือถ้าช้าอีกนิดนึงเนี่ยหาคนช่วยไม่ทันเนี่ยมีสิทธิ์เสียชีวิตได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับจุดเกิดเหตุเป็นหน้าโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งถนนฮาไทยราชนะฮะมุ่งหน้าถนนสายใหม่นะครับ
คุณวิมลวันก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
คือถ้าในคลิปเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นจะเห็นว่ารถติดเยอะเลยนะแต่วันนี้รถน้อยหน่อยนะฮะ
เห็นไหมในคลิปเนี่ย รถติดด้วยนะ รถเยอะด้วย นี่มันไม่คิดเลยเหรอว่าจะมีคนเห็น
เห็นไหม ก็ไม่สนใจอะไรอะก็ยิงเฉยเลยดู
นี่กล้องวงจรปิดของถนนจับภาพไว้ได้ชัดเจนนะฮะ
คือผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะใกล้ที่เกิดเหตุเลยนะ

เป็นช่วงที่กำลังจะออกรางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลพอดี
เขาก็เนี่ยฟังวิทยุดูทีวีดูไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดอะไรอยู่เนี่ยฮะ
อยู่ดีเสียงเนี่ยมันเสียงปังดังขึ้นหนึ่งครั้ง
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะใครจุดประทัดหรือเปล่า สงสัยมีใครถูกรางวัลหรือเปล่า
จุดประทัดหรือเปล่ามารู้ตอนหลังอ้าว มีคนยิงกัน
ส่วนรอปภนะฮะพี่ที่เห็นเหตุการณ์เลยในคลิปในกล้องวงจรปิด
จะเห็นมีรปภของโชว์รูมรถแถวนั้นเขายืนอยู่หนึ่งคนนะฮะ
พี่สังวานนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ฮะรถกำลังติดหนักเลยฮะช่วงเย็น
เห็นจักรยานยนต์คันหนึ่งมาจอดอยู่ที่เสาไฟส่องสว่างข้างทางนะครับ
วัยรุ่นสามคนซ้อนท้ายกันมาแล้วอยู่ดีคนซ้อนท้ายก็ลงจากรถ
แล้วก็ยิงใส่จักรยานยนต์ที่มากันสองคนที่ขับผ่านมา
รอยิง จอดรอตรงนี้ครับ ไอ้คันหลังมามันก็ยิงเลย มันมาจากไหนคันที่ยิงอะจ๊ะ มาทางนี้มาถึงก็ยิงเลย มาทางนู้น ครับมันลงรถมาคนหลัง
ลงรถก็ยิงเลยเห็นไอ้คันนั้นมายิง แล้วพี่เห็นเขาขับมาจอดรออยู่นานไหมคะ?

ภูมิกับการสพคูคศนะฮะ

บอกว่าจากการสอบปากคำเนี่ยนะฮะ

รถของกลุ่มผู้ก่อเหตุไปก่อนแล้ว

แต่จากการลงพื้นที่หาข่าว

สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง

คือคนยิงอะกับคนเจ็บเนี่ย

คาดว่าจะยิงผิดตัว

คิดว่าเป็นคู่อริต่างสถาบัน

จนเห็นเรียนที่เดียวกัน

เรียกผู้ปกครองให้เอาตัวทั้งสามคน
คนก่อเหตุเนี่ยซึ่งตรวจสอบแล้วยัง

ให้มาพบตำรวจในวันพรุ่งนี้นะครับ

ข้อหาแน่เนี่ยก็คือเรื่องของการพกพาอาวุธปืน

ส่วนข้อหาพยายามฆ่าตำรวจบอก
เดี๋ยวสอบปากคำแล้วก็ดูเจตนาก่อน

ผมยิงผิดตัวถือว่าประมาทอย่างนี้หรอ
ไม่รู้ค่ะ ต้องให้ตำรวจแบบ ลงไป

สุดท้ายแล้วจะแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้าง ครับ ใช่ค่ะแต่เหตุการณ์นี้